แต่เคสผมเนี่ยรู้ทั้งรู้ว่าย้อนสอน แต่ก็ยังคงทำขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนไปกะว่าจะไปยูเทิร์น อ่า
ครับ แล้วมีรถทางตรงขับมาคุณผู้ชมดูนะฮะเขาเบรกไม่ทันนะครับ
โครมเดียว เสียชีวิตคาที่กล้องวงจรปิดมันเห็นชัดเจนแบบนี้แหละฮะ
เขาไม่ผิดเลยนะฮะตำรวจเขาวินิจฉัยมาแบบนี้นะครับ
อันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ขณะที่ผู้ชายคนนี้ นะฮะเนี่ย
ขี่ย้อนสอนไปเนี่ยจากซ้ายสุดสักพักตัดไปตรงกลางกะว่าจะข้ามเลนไปกลับรถไปอีกฝั่ง
รถเบ้นสีดำเข้ามาทางตรงอยู่เลนขวาสุดทำความเร็วมาก็พุ่งชนอย่างจัง
ร่างคนขี่รถจักรยานยนต์กระเด็น หัวไปกระแทกพื้นแน่นิ่งกันไปแล้วก็เสียชีวิต
ทราบชื่อต่อมาคือนายประสาทสนิทปู่อายุหกสิบปี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณจุดกลับรถโคกยางตำบลนาวงอำเภอห้วยยอดที่จังหวัดตรัง
คนขับรถเบ้นถามว่าหนีไหมเขาไม่ได้หนีครับก็ยืนรอให้การกับตำรวจ
บอกว่าขับรถมากับแฟนสาวก็ขับมาของเขาทางตรงตามปกติเลนขวาสุดนะฮะพอถึงจุดเกิดเหตุ
พอภาพที่มันเห็นเนี่ยเห็นว่ารถจักรยานยนต์มาแล้วอะจู่ก็ตัดหน้ามาอยู่กลางรถแล้วอะ
มันกระชั้นชิดเบรกไม่ทันก็พุ่งชนเลยครับนะฮะตำรวจไม่ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีกับคนขับรถเบน
เพราะว่าหลักฐานมันชัดเจนว่าฝ่ายคนขับรถจักรยานยนต์ประมาทและฝ่าฝืนกฎจราจร
แล้วก็เป็นเหตุให้ฝ่ายคนขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตซะเองนะฮะ
เตือนกันยามเช้าแบบนี้ขับรถต้องระวังกันด้วยครับอันนี้มันผิดเต็มอยู่แล้วล่ะเนี่ย
ย้อนสอนไปปุ๊บเนี่ยฮะเขาก็เบรกไม่ทันก็ชนเข้าไปนะฮะ